อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากกันเป็นประจำโดยเฉพาะในสัปดาห์สุดท้ายที่เตรียมเข้าโค้งแบบนี้
จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ไปเลยแล้วกันวัดฮอตฮิตของเราวัดสว่างอารมณ์จ้า
ไปแล้วอารมณ์ดีจริง
คักมากเลยนะช่วงนี้นะ

เพราะว่าเหล่าสาธุชนก็พากันมากราบไหว้
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันมากมาย
โดยเฉพาะที่สาราพระราหูแปดทิศ
สถานที่ประดิษฐานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา

ที่เข้ามาแล้วจะต้องแวะมากราบไหว้เลยนะ
นอกจากนี้ก็มีทั้งการเสี่ยงเซียมซี

แล้วก็หมุนลูกแก้วสารพัดนึก
บรรยากาศที่สาราแห่งนี้ก็เลย
คึกคักเป็นพิเศษนั่นเอง
แบบที่เราเห็นหูไปกันเยอะเลยนะคะ

คือบริเวณสาราตรงนี้ว่าคึกคลื้นแล้วใช่ไหม
มีอีกหลายจุดมากนะคะที่คึกคักไม่แพ้กัน
อย่างที่สาลาของตาทองงิ้วรายไง
บอกเลยว่าถ้ามาถึงวัดสว่างอารมณ์แล้ว
ไม่มาหาตาทองนิ้วรายถือว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ
บอกแล้วว่าตาทองนิ้วรายนี่ฮอตฮิตมาก
ตเหมือนซุปตาเลยเหมือนเซเลปเลยนะคะ
มีแต่คนเข้ามาทักทายเข้ามากราบไหว้เข้ามาถ่ายรูป
เข้ามารูปเนื้อรูปตัวกันทั้งนั้นแหละและสิ่งที่อยู่คู่กับตาทองนิ้วรายอีกอย่างหนึ่งก็คือการเสี่ยงเซียมซีรวมไปถึงการล้วงไข่
นั่นเองอันนี้บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะแม่นไม่แม่นเราไม่รู้
วางปั๊บมีคนต่อวางปั๊บมีคนต่อนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้โชคดีนะ
ที่เคยถูกรางวัลไปมากมาย
ก็สังเกตได้ง่ายจากของที่นำมาแก่บน

มีทั้งผ้าขาวม้าเสื้อผ้ารองเท้าแว่นตาหมวก
และบางรายนะเคยนำสร้อยคอทองคำมาถวาย
ให้กับตาทองนิ้วรายด้วยคุณจำได้ไหม

สร้อยคอทองคำของแท้เนี่ยพระอาจารย์แป๊ะท่านจะเก็บเอาไว้
ค่ะนะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ไปกันที่อีกหนึ่งจุดนะคะที่วัดแห่งนี้เนี่ยฮอตเหมือนกัน
กุมารจุกดำจ้าจุดนี้ก็มีคนที่มีความหวังอะ
มากันเยอะเหมือนกันมาปิดทองบ้างล่ะมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบกันบ้าง น้องใบตองจุดนี้หน้าวัดเลย
พอกราบไหว้เสร็จปุ๊บหันหลังให้เท่านั้นแหละ
ไปซื้อเลย เจอแผงลอตเตอรี่อยู่ข้างหน้าเลย
ค่ะนี่แหละมีหนึ่งท่านนะชื่อว่าคุณพี่วิชัยเสนาเพ็งชาวขอนแก่น
คุณพี่เขาเล่าว่าปกติจะต้องเดินทางกลับบ้าน
เพราะว่านำสินค้ามาส่งในกรทมใช่ไหม
แต่ว่าทางบ้านโทรมาบอกว่าฝนตกหนักถูกน้ำท่วม
ถนนตัดขาดเลยให้อยู่ตรงนี้ไปก่อน
ก็เลยอยู่กรทมไปก่อนละกันอย่าเพิ่งกลับต่างจังหวัดเลย

ก็เลยเดินทางมาใกล้กรุงเทพนครปฐม
มาทำบุญซะหน่อยมาขอพรขอโชคขอลาบที่กุมารน้องจุกดำนี้หน่อย
ก็หวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันบ้าง
และพี่เขาบอกว่าถ้าหากได้โชคเดี๋ยวเขาจะนำเงินไปช่วยครอบครัวที่ถูกน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำการแก้บนด้วยน้ำแดงชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย

โค้งสุดท้ายแบบนี้ใครอยากจะมากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ
ก็มากันได้ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
แต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องไปคุณเห็นไหม
ทุกคนที่เขาไปเขาสวมใส่หน้ากากอนามัยกัน